เรื่องของปาร์ตี้เซ็กหมู่สวิงกิ้งอะไรกันเนี่ยฮะ
ใช่ค่ะวันนี้เป็นพาดหัวตัวใหญ่ที่สุดในหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์วันนี้เลยนะคะ
รวบหญิง สิบเอ็ด ชาย แปด ปาร์ตี้เซ็กใช้เฟซนัดสวิงกิ้ง
เพราะว่าเจ้าหน้าที่เขาก็ไปบุกแล้วก็ไปรวบได้
โอ้โหคุณกำลังทำกิจกรรมทางเพศกันอยู่บ้างนัวเนียกันบ้างกำลังว่ายน้ำอยู่บ้าง
ถุงยางถูกทิ้งเกลือเลยนะครับรวมถึงมียาปลูกเซ็กไวอาก้า
แต่ก่อนเจ้าหน้าที่ไปบุกรวบเจ้าหน้าที่ก็แฝงตัวนะ

ใช่ค่ะเพราะว่ามีพลเมืองดีนี่แหละเขาแจ้งมา
แต่ว่าตอนนี้คนที่เป็นคนชวนเจ๊ตาย
กำลังจะโดนข้อหาเป็นธุระจัดหาเพื่อการอนาจารย์นะคะ
เดี๋ยวไปดูบรรยากาศของการบุกจับกันหน่อยนะคะคุณผู้ชม
นี่แหละสถานที่แห่งนี้เลยเป็นโรงแรม
อยู่แถวซอยลาดพร้าว หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ที่วังทองหลาง
ซึ่งตำรวจห้าหน่วยงานไปกันสามสิบกว่านาย
นำโดยโรงพักวังทองหลางที่เป็นเจ้าของท้องที่

คือมีก่อนที่จะเข้าไปเนี่ยมีพลเมืองดีแจ้งมาบอกว่าเนี่ย
ชวนคนไปร่วมกิจกรรมทางเพศ การเปลี่ยนคู่นอนแบบหลากหลาย หรือว่าสวิงกิ
ทีนี้ตำรวจเขาก็ต้องวางแผนกันสิ
แล้วก็ให้สายลับเข้าไปปะปนเข้าไปใช้บริการ
แล้วก็มีการส่งสัญญาณให้เข้าตรวจค้น
ทีนี้พอถึงเวลานัดหมายปั๊บ
ในในห้องนั้นเนี่ยมีสระว่ายน้ำส่วนตัวด้วยนะ
เข้าไปก็เจอชายหญิงหลายคนเลยค่ะบาง
คู่ก็กำลังจับคู่กันกอดจูบลูบคลำกันอย่างดูดดื่มบริเวณห้อง นั่งเล่น ตรงสระว่ายน้ำเมื่อกี้นี้ก็มีบางส่วนกำลังว่ายน้ำอยู่ที่สระว่ายน้ำอยู่ในห้องนั่งเล่น อืมครับ ครับ
ในห้องบางส่วนก็กำลังมีเพศสัมพันธ์กัน
ในนั้นเนี่ยมันมีห้องนอนสองห้องนะคะ
ทีนี้เจ้าหน้าที่พอเข้าไปปั๊บเนี่ยสั่งยุติทุกกิจกรรมค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นสระว่ายน้ำในห้องนั่งเล่นหรือว่าในห้องนอน
ปรากฏว่า สิบเก้า คนที่อยู่ในห้องนั้นเนี่ยเป็นผู้ชาย แปด

แล้วก็จากการตรวจค้นว่ามันมีสิ่งผิดกฎหมาย

ไม่มีสารเสพติดในห้อง
ไม่มีสารเสพติดในร่างกายของทั้ง สิบเก้า คน

ใช่แต่ว่าในห้องนอนที่ไปตรวจพบ

เจอยาปลุกเซ็กเจอไวอากร่าตกอยู่เกลื่อนในพื้นห้องเลย

ก็มีนางสาว พัสรันหรือว่าเจ๊ตาย
ถึกป่ายอายุ สามสิบเก้า ปี
รับสารภาพนะคะว่าเป็นคนชักชวน
ให้เข้าร่วมกิจกรรมนี้ปาร์ตี้สวิงกิ้งครั้งนี้

เป็นช่องทางในการหาลูกค้า
สำหรับทั้งชายและหญิงที่ชอบการร่วมเพศ
สลับคู่นอนแบบเปลี่ยนคู่นอน
ซึ่งเจ๊ตายเป็นสื่อกลางในการหาคน
แล้วก็จัดสถานที่มีค่าใช้จ่าย
การที่หนึ่งคนจะเข้าร่วมกิจกรรมครั้งนี้
จะต้องจ่ายตังค์มาก่อน หนึ่งพันแปดร้อย บาท
แล้วก็เจ๊ตายก็มาเช่าห้องที่โรงแรมแห่งนี้ค่ะ
ราคาคืนนึงสี่พันบาท
ทีนี้ตำรวจก็เลยนำตัวเจ๊ตายดำเนินคดี
ในข้อหาเป็นธุระจัดหาเพื่อการอนาจารย์

คือเอาจริงอายุก็เกินแล้ว

แล้วก็เป็นความสมัครใจในการแลกเปลี่ยนคู่นอน
เจ้าหน้าที่ก็ทำประวัติแล้วก็ปล่อยตัวไปนะคะ